น้องเจอรุ่นพี่ทักทายอ้าวพี่ มาซื้อของเหรอ เออ เออ
ใช่อีกคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเห็นโบกไม้โบกมือตะโกนเสียงดัง
ไม่ได้รู้จักเขาหรอกนะฮะ แต่คิดว่าถูกหาเรื่อง เข้ามาต่อยเลย ค่ะ ฮะ เอ้

คุณผู้ชมคุณมิ้นดูนะครับในคลิปนี้จะมีคนเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่ห้า คนนะฮะ ค่ะ
คือเหมือนจะแบ่งเป็นสองกลุ่มแหละแต่จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักกันทั้งหมดนะครับ
ต่อยกันอยู่ที่หน้าห้างแห่งหนึ่งในอำเภอบางพลีที่สมุทรปราการครับ
เหตุต้นเรื่องคือผู้ชายเสื้อแขนสั้นลายพราง
คนนั้นลูกศรสีแดงจิ้มอยู่นั่นนะครับ

เข้าใจว่าถูกหาเรื่องก็เลยมาต่อย

ต่อยน้องชายของผู้ชายชุดดำด้านซ้าย
ทำให้คนเป็นพี่เขารู้สึกว่าทำแบบนี้กับน้องได้ยังไง

ส่วนผู้ชายอีกสองคนคือเสื้อสีน้ำเงินและเสื้อลายสก๊อตนั้น

เข้ามาช่วยห้ามเห็นคนกำลังต่อย
แต่อีกฝ่ายเข้าใจว่านี่จะมารุมกันใช่ไหม

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้

และสลบจนล้มกองกับพื้นหนึ่งคน

ผู้ชายเสื้อลายพรางนั่นแหละครับตำรวจบางพลีเข้ามาระงับเหตุทุ่มกว่าเมื่อวานนี้ครับปฐมพยาบาลส่งผู้ชายคนนี้ไปรักษาแล้วสามคนเนี่ยนะฮะก็ต้องปฐมพยาบาลเช่นเดียวกันบางคนตาปูดแก้มบวมปากเจอ นายเกรียงไกรครับผู้ชายชุดดำในคลิปบอกว่าเขามาที่ห้าง
แล้วมาเจอรุ่นน้องเป็นช่างเหมือนกัน

อ้าวพี่มาทำอะไรซื้อของ
ปรากฏว่าคนต้นเรื่องผู้ชายชุดลายพรางขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
คิดว่าถูกตะโกนท้าหาเรื่องก็เลยเข้ามาต่อย
เข้ามาเล่นน้องเขาก่อนเขาก็เลยไปช่วยรุ่นน้อง
ทำให้พ่อค้าอีกสองคนจะเข้ามาช่วยห้าม

เกรียงไกรยอมรับต่อยคู่กรณีจนล้มกองกับพื้นจริง
ต่อยด้วยมือเปล่าโอ้โหหมัดหนักมากนะครับ
เมื่อกี้บอกว่าผมแค่จะทักพี่เฉย
ก็ไม่คิดว่าจะถูกต่อยเห็นไหม
ปากเจออยู่เลยฮะปากมุมบนด้านซ้ายนั่นนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้รู้จักกับอีกฝ่ายมาก่อนเลยนะครับ

โกนเรียกเขาเปล่า แล้ว ไม่รู้เหมือนกัน
ตะโกนเรียกใคร ตะโกนเรียกพี่เขาเนี่ย

กันเขาเป็นช่าง ก็ผมก็เดินมาหาเขา
ปุ๊บเขาก็เดินมาสามคนเขามาใส่ผมเลย อ๋อ

ไม่รู้เหมือนกันผมเห็นตั้งแต่เขาขี่มาปุ๊บเขาหันมามองหน้าผมผมขี่ตามตูดเขา

เป็นพ่อค้าเปิดร้านอยู่แถวนั้น

ปรากฏตัวเองก็ถูกต่อยด้วย

ก็เข้าใจว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับผู้ชายเสื้อลายพราง
ซึ่งไม่ใช่เลยทุกอย่างเข้าใจผิดครับ
ผมเปิดร้านเนี่ยร้านผม ผมก็อยู่สองคนแค่นั้นเองแต่เขามามาเป็นสิบคนเนี่ย แล้ว
อยู่นี่เปิดร้านอยู่เนี่ย ขายอุปกรณ์ประดับยนต์เนี่ยครับผม ขายอะไรอะครับ เขาตีที่ไหนตีที่หน้าร้านหรือว่าไง อยู่หน้าร้านนี่เลยครับผม
เพื่อนอีกคนของนายโกแมนครับเดี๋ยวลองดูฮะ
เขาบอกว่าเนี่ย เพราะความเข้าใจผิดกันแท้ๆเลยอะ ค่ะอุ๊ย

ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับทางตำรวจเองบอกว่า
เดี๋ยวรอสอบปากคำคนเจ็บทุกคนก่อน
เพราะตอนนี้บางคนก็เจ็บหนักเจ็บน้อยแตกต่างกันไป

ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ผู้ชายชุดลายพรางที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด

เข้าใจผิดเลยทำให้ทุกคนก็เลยต้องมารับเคราะห์ไปตามๆกัน